ไปอัปเดตราคาสินค้ากันแล้วจ้า ไปดูราคาของเนื้อสัตว์วันนี้กันนะคะ หมูเนื้อแดงอยู่ที่ สองร้อยห้า บาทต่อกิโลกรัม สะโพกไก่ เก้าสิบ บาทต่อกิโลกรัมค่ะ เนื้อแดงวัว สองร้อยสี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม แล้วก็ไข่ไก่เบอร์ศูนย์ สี่จุดหก บาทต่อฟองนะคะ ช่วงนี้ราคาเนื้อสัตว์ยังคงที่อยู่นะคุณผู้ชม มาดูราคาของปลากันหน่อยค่ะ ปลานิลวันนี้อยู่ที่ หกสิบห้า บาทต่อกิโลกรัมนะคะ ปลาทูนึ่ง แปดสิบ บาทต่อเข่งค่ะ
ปลาสลิดหนึ่งร้อยห้าสิบบาทต่อกิโลกรัม
แล้วก็ปลาช่อนเลี้ยงอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ สามสิบถึงหนึ่งร้อย